เตือนภัยค่ะมิจฉาชีพรายนี้นะคะ

ปลอมเสมือนเลยนะคะใส่เสื้อกาว

แหมเล่นโรงพยาบาลประจำจังหวัดเลยนะคะ

ด้อมมองอยู่หน้า

ถ้าผู้ป่วยคนไหนจะเข้าห้องเอ็กซาเรย์

และตอนที่ไปจับ ยังไม่ยังไม่สิ้นลายนะก็คือสวมเสื้อกาวขึ้นรถประจำทางอะ
แล้วก็มีตราโรงพยาบาลยโสธรอยู่ที่กระเป๋าหน้าอกด้านซ้ายด้วย เขียนชื่อตัวเองด้วยพิมพ์ชื่อลงไปด้วยปักนะ
แพทย์หญิงโสภินภาคเพียร ก่อนหน้านี้ทางโรงพยาบาลยโสธรได้รับการร้องเรียนจากผู้ป่วยและญาติของผู้ป่วย
บอกว่ามีแพทย์หญิงของโรงพยาบาลเรียกเก็บเงินค่ารักษาพยาบาลและค่าเอ็กซเรย์คนละสี่ร้อยบาท
ผู้ป่วยต้องจ่ายโดยตรงกับแพทย์หญิงคนดังกล่าว สร้างความเสียหายให้กับโรงพยาบาลยโสธร
เพราะโรงพยาบาลยืนยันโรงพยาบาลไม่มีนโยบายที่จะให้บุคลากรทางการแพทย์ไปเรียกเก็บเงินโดยตรง
จ่ายเงินต้องไปจ่ายที่การเงินค่ะของโรงพยาบาลต้องไปนั่งต่อคิวกันกดบัตรคิว
นางมณีรัตน์สันทัดค้ารองผอฝ่ายบริหารโรงพยาบาลจังหวัดยโสธรบอกว่า
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลหลังจากที่เขาก็เป็นเรื่องในโรงพยาบาลนะว่า
เริ่มมีมิจฉาชีพเข้ามามีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลคนหนึ่งค่ะ
ไปสังเกตเห็นคุณหมอโสพินซึ่งเป็นคุณหมอเก๊เนี่ย
ใครอะแต่งตัวเหมือนคุณหมอเลยมีเสื้อกาวด้วยเดินเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วก็ป้วนเปี้ยนอยู่หน้าห้องเอ็กซเรย์นั่นแหละ
เขาก็เดินเข้าไปใกล้ทำทีไปคุยได้ชื่อมาค่ะ
ขณะที่กำลังจะขึ้นรถหนีไปเนี่ยนะคะ
พอได้ตัวนางโสพินมาแล้วโสพินทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ
โสพินอ้างว่าสาเหตุที่แต่งกายเรียนแบบแพทย์หญิงด้วยการใส่เสื้อกาวแบบนี้
ต้องการโกหกสามี ว่าตัวเองเป็นคุณหมอของโรงพยาบาลยโสธร
ไม่ได้เกี่ยวกับเงินที่ไปเรียกรับก็คือไปโกหกสามีนั่นแหละ
เพราะตัวเองเป็นคุณหมอมานานสองงานแล้วจะมานั่งเอาเงินชาวบ้านทำไม
นั่นสิ โกหกก็เรื่องของโกหกแต่มันก็ไม่ดีอยู่แล้วแหละ เออ
แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับมาโกหกเอาเงินชาวบ้านเขาเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นถูกแจ้งข้อกล่าวหาสวมเครื่องแบบเจ้าพนักงานโดยไม่มีสิทธิ์
ส่วนข้อหาอื่นช่อโกงตอนนี้รอให้มีผู้เสียหายไปชี้ตัว
และแจ้งความร้องทุกข์เพิ่มเติมใครที่เคยไปโรงพยาบาลยโสธรนะคะ
แล้วไปเอ็กซาเรย์ไปเจอคุณหมอท่านนี้แล้วก็ขอเงินคนละสี่ร้อยไปแจ้งความไว้